ในวันเสาร์นี้บ่ายสองเตะพร้อมกันทุกคู่สถานการณ์นั้นสุดมัน
ทั้งการลุ้นหนีตกชั้นแล้วก็การลุ้นแชมป์ครับ เป็นหนึ่งปีที่สนุกแล้วก็น่าอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนนะครับ
ไม่รู้ว่าจะ มีดราม่า หรือไม่แต่ที่แน่ โอกาสอยู่ในมือของการ ท่าเรือแล้วนะครับ ธีรศิลป์ย้ำมาที่ อติราช แต่งเข้า ขวา อติรา
ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ หลังจากที่นำทางชลบุรีอยู่หนึ่งแต้ม
คะแนนอาจจะไม่มากแล้วมีโอกาสพลิกได้ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าท่าเรือเล่นอยู่ในฟอร์ม
เก็บสามคะแนนได้ไม่ต้องลุ้นผลของคู่ชลบุรีคว้าแชมป์ทันทีนะครับ
โค้ดโดมอุดมทวีสุขครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนการท่าเรือบอกว่าทุกคนรอคอยที่จะคว้าแชมป์มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ซึ่งพลาดไปตอนนี้เหลืออีกแค่เกมเดียวหากชนะจะคว้าแชมป์ทันที
และเป็นแชมป์สมัยที่สองต่อจากเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว
ส่วนบรรยากาศในทีมทุกคนผ่อนคลายไม่กดดัน
แล้วก็กำชับลูกทีมว่าอย่ามองว่าเป็นเกมตัดสินแชมป์
ให้คิดว่าเป็นเกมนัดหนึ่งเหมือนกับ ยี่สิบห้า นัดที่ผ่านมา
แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์มาให้กับกองเชียร์ให้ได้
เน้นย้ำนะครับโปรแกรมการแข่งขันวันพรุ่งนี้พร้อมกันทั้งเจ็ดคู่ตั้งแต่บ่ายสองครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดคู่ระหว่างบางกอกซิตี้เปิดบ้านเจอการท่าเรือ
หากการท่าเรือเก็บสามแต้มชนะได้นะครับ

แต่ถ้าเกิดเสมอหรือว่าแพ้ต้องลุ้นให้ชลบุรีที่จะไปเยือนเกษมบัณฑิตเนี่ย
จบด้วยผลการแข่งขันที่ไม่เหนือกว่า
เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ในช่วงข่าวสายของพรุ่งนี้นะครับ

เกิดเหตุการณ์ถ้าสมมุติว่ามีแต้มเท่ากันขึ้นมาจะต้องตัดสินแชมป์กันอย่างไรทั้งโซนลุ้นหนีตกชั้นแล้วก็โซนลุ้นแชมป์ครับ